ไปต่อที่แบตมินตันรายการใหญ่
ที่จะแข่งขันกัน สิบเอ็ดถึงสิบห้า มีนาคมนี้

แม้จะมีการเลื่อนสามรายการในเดือนนี้

เนื่องจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยการสาธารณสุขของอังกฤษ

จะแข่งขันต่อไปโดยมีมาตรการ
ที่จะลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น

ผู้ชมนะคะรวมถึงจัดเตรียมเจลล้างมือ

ก่อนที่จะเข้าสนามการแข่งขัน

ดูแลนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีม
ในโรงแรมที่พักแล้วก็สนามแข่งขันด้วย

ลงแข่งขันอยู่ห้าประเภทค่ะ

อดีตรองแชมป์หญิงเดี่ยวสองสมัยด้วยกันค่ะ